คุณผู้ชมคะปัญหาคนไทยพลัดถิ่นที่เกาะกง
นอกจากจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการเข้าถึงสิทธิทางด้านสาธารณสุขแล้วนะคะ
ยังมีปัญหาอื่นตามมาอีกมากมายค่ะ
ทั้งปัญหาในเรื่องของการศึกษาปัญหาในเรื่องของการทำงาน
เรามาดูเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณนันทพรธาวระค่ะ
เพลงชาติไทยสัญลักษณ์ของความเป็นไทยยังคงดังทุกเช้าที่โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ขับร้องโดยนักเรียนกว่า แปดร้อย คน แต่ในจำนวนนี้มี สองร้อยสามสิบ คนเป็นนักเรียนไร้สัญชาติ
พวกเขาเป็นลูกหลานของคนไทยพลัดถิ่น ทั้งที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทย พูดภาษาไทย และมีบรรพบุรุษเป็นคนไทย
แต่เนื่องจากพ่อแม่เป็นกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นเกาะกง บางคนเป็นผู้ตกหล่นสำรวจ จึงยังไม่ได้รับการพิสูจน์สัญชาติ จนปัญหาตกมาถึงรุ่นลูก
เด็กชายวนตรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีทักษะและความสามารถด้านการพูดในที่ชุมชนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาหลายครั้งจนมีโอกาสรับเลือกให้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แต่สถานะที่ไร้สัญชาติทำให้วนไม่มีโอกาสได้ไปต่อเพราะไม่มีบัตรประจำตัวประชา

ยอมรับว่านักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนไทยพลัดถิ่น สถานะไร้สัญชาติส่งผลกระทบจากรุ่นสู่รุ่น ไม่เพียงแต่โอกาสในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาเท่านั้น แม้กระทั่งนักเรียนที่จบการศึกษาไปแล้ว ยังมีผลต่อการประกอบอาชีพ
ทางทะเบียนราษฎร์เนี่ยเขาก็จะมีหลักฐานปรากฏว่าด้วยตามกฎหมายทะเบียนราษฎร์ของสองสัญชาติมา
โอกาสที่เด็กจะไปอย่างเช่นการที่นำเรียนเมื่อสักครู่เรื่องของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาอย่างเนี้ย
หรือโอกาสในเรื่องของการสมัครเข้าทำงานราชการต่างๆก็ดีเนี่ย
แม้กระทั่งการสิทธิที่เด็กจะได้รับโอกาสเช่น การใช้ความรู้ความสามารถที่เด็กได้จากการแข่งขันจะได้มีโอกาสไปดูงานต่างประเทศบ้างอะไรบ้างยกตัวอย่างเนี้ย
ก็อาจจะจะขาดเรื่องเหล่านี้ไปในทางทางกฎหมายก็อยากว่าถ้าถ้าเป็นเป็นโอกาสที่เด็กเขาควรจะได้รับ
แต่ทั้งนี้นะก็ต้องไปตามครรลองของกฎหมายที่ว่าก็ฝากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ได้มีส่วนช่วยในการพิจารณาตรงนี้
ข้อจำกัดสิทธิของบุคคลไร้สถานะไม่เพียงส่งผลต่อเยาวชนพลัดถิ่น แต่ยังส่งผลต่อผู้ประกอบอาชีพไตเรือ ซึ่งชาวบ้านกว่าร้อยละแปดสิบในอำเภอคลองใหญ่มีอาชีพประมง
ทุกวันนี้บังเอิญบัวแก้วและอดีตไตเรือคนอื่นๆที่ไม่ได้รับการพิสูจน์สัญชาติต้องหันมารับจ้างรายวันหลังเจ้าของเรือไม่กล้าจ้างไตที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ตามกฎหมายข้อบังคับการตรวจเรือที่กำหนดให้ไตเรือหรือนายท้ายเรือต้องมีใบประกาศนายท้ายเรือซึ่งจะออกให้เฉพาะผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้นแม้รายได้จะลดลงเท่าตัวแต่ก็ต้องทำเพื่อปากท้องครอบครัวอีกห้าชีวิต
ไงเราก็ต้องทำอะ คือมันเลือกไม่ได้อะตอนนี้ก็แย่ถึงแย่มากครับ คือแบบยังไงอะเป็นไตมันก็ได้เดือนอยู่สองหมื่นเงี้ยแต่ตอนนี้เหลือสักหมื่นแล้ว ครอบครัวหัวหน้าคนเดียวเงี้ยหัวหน้าครอบครัวคนเดียวที่ว่าต้องทำ ทำไงได้ครับก็ต้องดิ้นรนกันไปครับเขาให้รออย่างเดียว คือจะทำอะไรก็ต้องรอ
ประกาศใช้พรบสัญชาติฉบับที่ ห้า ซึ่งมีขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่ปัจจุบันคนไทยพลัดถิ่นเกาะกง กลับมีผู้ได้รับการพิสูจน์
รับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน
จากที่คาดว่ามีอยู่มากกว่า หกพัน คน
สาเหตุหลักของกระบวนการที่ล่าช้าคือจำนวนเจ้าหน้าที่มีไม่เพียงพอ
ผลจากการเฝ้ารอที่จะได้กลับคืนสู่ความเป็นไทย

ยังคงได้แต่เฝ้ามองวันที่จะได้เป็นคนไทยเต็มคน
นันทพร ธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน